ที่บ้านแห่งความฮาบ้างดีกว่าสำหรับบ้านของพี่เปิ้ลนาคอนแล้วก็ลูกๆทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดอย่างที่บอกไปพี่เปิ้ลบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยช่วยอะไรได้ก็อยากจะช่วย
ล่าสุดเห็นบอกว่าไปช่วยเหลือชาวประมงหน่อยพี่น้องชาวประมงทำทะเลใช่ไหมคุณผู้ชม
พี่เปิ้ลเขาบอกว่าไปเหมาซื้อกุ้งอย่างดีมาเลยเอามาทำเมนูแสนอร่อยมาในราคาย่อมเยาว์
เปิ้ลเขามีร้านอาหารด้วยไงก็เลยเมาส์มอยผ่านวีดีโอคอลมาที่บันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าช่วงสงกรานนี้นะอยู่กับครอบครัวไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะว่าโควิดกันทุกบ้านเนาะ
ก็ให้ลูกๆโชว์ skill ตัดผมให้พี่เปิ้ลด้วย ซึ่งพี่เปิ้ลบอกเลยว่าโชคดีที่หูเนี่ยไม่ติดตามแบตเตอเลี่ยนไปด้วยค่ะ บ้านก็แบบร้านตัดผมเขาก็ปิดนะใช่ป่ะร้านตัดผมปิดแล้วแล้วผมก็ยาวขึ้นเอาไงดีวะตัดเองก็ไม่สนุก ลูกๆบอกว่าอยากตัดเองอะได้เอาหัวไปเป็นของเล่นเลยแล้วกันเคย ได้ยินไหม เคยได้ยินไหมเคยได้ยินแต่ทำธุรกิจแล้วเข้าเนื้อใช่ไหม แต่อันเนี้ยดีแล้วหูไม่ไป
ผมแล้วเข้าเนื้อ ดีนะที่พี่เปิ้ลเขาเป็นทรงฮิตอยู่แล้วทรง skinhead เขา
ส่วนที่มีหลายคนแซวโดยเฉพาะตัวคุณพ่อเองเนี่ยพี่เปิ้ลนาคอนนี่แหละเป็นคนจุดประกายการแซวเรื่องนี้ไปเลยนะครับ
บอกว่าน้องออร์เกรสเนี่ยหน้ามันเหมือนใครหน้าน้องเหมือนแจ็คแฟนฉันค่ะ
พี่เปิ้ลบอกว่าต้องขอโทรไปเคลียร์กับแจ๊คหน่อยช่วงแม่จูนท้องเนี่ยมาที่บ้านเขาหรือเปล่า
เออไหนจะเรื่องก่อนหน้านี้ที่พี่เปิ้ลหลายคนแซวอันนี้พี่เปิ้ลไม่ได้แซวตัวเอง
บอกว่าพี่เปิ้ลหน้าเหมือนหัวหน้ากองสลากค่ะที่ไปหมุนลอตเตอรี่อยู่คราวที่แล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เปิ้ลก็หน้าเหมือนหัวหน้ากองสลากไปอีก
ส่วนพี่เปิ้ลเนี่ยโอ้โหก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ที่มีคนทักมาว่าหน้าเหมือน
ท่าน เป็นเรื่อง สนุกสนุกนะคะคลายเครียดกัน
ไม่ได้จะมาแหย่กันหรือจะมาขอแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองให้มันเป็นเรื่องสนุกแล้วก็ให้มันผ่อนคลายแค่นั้นเอง
ไม่รู้พี่เปิ้ลหน้าเหมือนใครแหละแต่ที่แน่

ไปหางานให้บ้านเขาอีกนะ
แต่ว่าก็น่ารักดีก็เป็นสีสันในช่วงนี้ที่หลายคนเครียดนะ